ผ่อนอารมณ์กันบ้างมาดูที่เรื่องของสงกรานกันต่อนะฮะ
คือจริงนะเขาก็มีข้อห้ามนะห้ามสาดห้ามเล่นน้ำสงการ
แต่ที่ทำได้คืออาจจะปะอาจจะพรมอาจจะรดเบารดน้ำดำหัวตามประเพณีเท่านั้น
แต่ที่ภูเก็ตมีคนฝ่าฝืนสาดน้ำเล่นน้ำกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลุยพื้นที่เข้าไปห้ามปรามแล้วฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ที่ซอยบางลาที่ตำบลป่าตองอำเภอภูเก็ตขออภัยอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยแล้วก็สาวบาร์
กำลังสนุกสนานกับการเล่นสาดน้ำแบบนี้

เขาบอกว่าช่วงสงกรานก็ต้องสาดน้ำสิ
แต่จริงแล้วทำไม่ได้นะ
เพราะมีคำสั่งของรัฐ
คำสั่งของจังหวัดอะไรอย่างนี้ที่ยังครอบอยู่
เขาบอกว่าที่แห่งนี้นะ
พอเล่นฉีดน้ำนักท่องเที่ยวก็

มันก็เลยกลายเป็นสถานที่เล่นน้ำสงการ
กันแบบโอ้โหยามค่ำคืนที่คนเยอะเลย
แล้วคุณดูสิคือแมสก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง

คนบอกมาเล่นน้ำไม่ต้องใส่แมสกันดีกว่านะฮะ

ห้ามประชาชนเล่นน้ำแต่จะทำได้เพียงรถน้ำ
แต่ไม่อนุญาตให้เอาถังน้ำขึ้นรถ
เพื่อตระเวนในการเล่นน้ำในการสาดน้ำกัน
เพราะว่าเขาบอกว่าสาดน้ำมันเหมือนเป็นการสาดเชื้อโควิดแหละ

แล้วก็ไอ้ที่ทำแบบนี้ที่เป็นคลิปออกมาแบบนี้
ไม่ได้เลยถือว่าผิดคำสั่งของจังหวัดเลยนะฮะ

เช้าวันนี้ตำรวจสพป่าตองนำหนังสือประชาสัมพันธ์

ที่จัดงานสงกรานให้นักท่องเที่ยวตรงซอยบางลาตรงนี้
แล้วก็มีการเรียกมาว่ากล่าวตักเตือนผู้ประกอบการด้วยนะ

ก่อนที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยโอ้เทน้ำในถังเนี่ยออกซะ แล้วก็เอาถังเนี่ยไปเก็บซะ จะได้ไม่ต้องเล่นกันยามค่ำคืนนี้อีกนะฮะ โดยผู้ประกอบการก็ให้ความร่วม อ๋อ ค่ะ
มือเป็นอย่างดีเหมือนกันนะผู้ประกอบการเขาบอกแบบนี้ก็เทน้ำทิ้งคุณนี่เททิ้งเลยนะฮะผู้ประกอบการบอกว่าไม่ทราบจริง

ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ไงก็เลยสั่งถังมา
แล้วก็สั่งน้ำมาเติมในถังในถังบางถัง
ที่เททิ้งน้ำไปห้าร้อยบาทนะจ๊ะ
น้ำจืดห้าร้อยบาทนะจ๊ะที่สั่งมา
แต่ก็ต้องทำตามเจ้าหน้าที่เททิ้งไปแบบนี้เลยนะครับ
ขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
บอกว่าได้มอบหมายให้ทางสปคของจังหวัดของท้องที่
เข้าไปดำเนินการในการเข้มงวดกวดขัน
แล้วก็อธิบายให้ผู้ประกอบการได้รับทราบถึงคำสั่งของจังหวัด
ในการห้ามเล่นน้ำแล้วก็ห้ามสาดน้ำแล้วนะฮะ

ค่ะ มันมีคำถามไงว่าเอ๊ะโควิดมันมากับน้ำเหรอ
จริงน้ำพอมีคอรีนมันก็ฆ่าเชื้อโควิด

ห้ามนะคุณผู้ชมปืนฉีดน้ำสาดน้ำ
แรงดันสูงปะแป้งปาร์ตี้โฟมไม่ได้